คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการขจัดปัญหาทุจริตให้หมดไปค่ะ
นอกจากการทำงานขององค์กรอิสระแล้วนะคะ
ประชาชนจะต้องไม่เฉยเมยด้วย
ร่วมแจ้งเบาะแสเพราะว่าการต้านทุจริตเริ่มได้ที่ตัวเรานะคะ
วันนี้ค่ะไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการแกะรอย
เส้นทางการเงินคดีดังในช่วงที่ผ่านมา
ติดตามจากรายงานได้เลยค่ะ ข้าวกว่า เจ็ดจุดสอง ล้านตันคงถูกขายให้ต่างประเทศไปตามปกติตามสัญญา จี ทู จี ข้าว หากปปช.ไม่พบเส้นทางการเงินที่มีพิรุธจนนำมาสู่การไขคดีทุจริตครั้งสำคัญ การสืบเส้นทางการเงินกว่า เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาททำให้พบว่ารัฐวิสาหกิจจีนไม่

แต่เงินกลับถูกจ่ายจากบริษัทสยามอินดิก้า

แกะรอยครั้งนี้ทำให้สารดีกามีคำพิพากษาจำคุกบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ทั้งนักการเมืองข้าราชการและเอกชน
จากคดีนี้ปปชจึงได้กำหนดแนวทางป้องกันการทุจริตสัญญา
จี ทู จี ข้าวในอนาคต
คดีทุจริตรับสินบนเทศกาลหนังที่มีนางจุธามาสิริวัล
อดีตผู้ว่าการทททและบุตรสาวตกเป็นผู้ต้องโทษ
เป็นอีกหนึ่งคดีที่ปิดได้ด้วยเบาะแสทางการเงิน
ปปชใช้เวลา สาม ปีแกะรอยเส้นทางการเงินที่ซุกซ่อนในต่างประเทศ
พบว่านางจุธามาสใช้ชื่อบุตรสาวเปิดบัญชี สี่ ประเทศ

หลังรับเงินจากนักสร้างหนัง เพื่อแลกสิทธิ์จัดงานบางกอกฟิล์มปี สองพันห้าร้อย
ศาลฎีกาลงโทษจำคุกนางจุฑามาศ ห้าสิบ ปี บุตรสาว สี่สิบสี่ ปี
ปิดท้ายที่คดีที่กำลังอยู่ในความสนใจของประชาชนหลังนายวิรัต
รัตนเศรษฐ์สสพรรคพลังประชารัฐพร้อมพวก
ถูกสั่งฟ้องคดีทุจริตก่อสร้างสนามฟุตซอล
มูลเหตุเกิดจากข้อพิรุธงบประมาณแปรยติในสภาเมื่อปี สองพันห้า
ที่ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารวม สิบแปด จังหวัด
ซึ่งอาจมีการตั้งงบประมาณโดยมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลัง
และแปรยติเพื่อให้ได้เงินไปดำเนินโครงการเอื้อประโยชน์พวกพ้อง
ผลลัพธ์คือสนามฟุตซอลที่ชำรุดไม่สามารถใช้งานได้จริง
บทสรุปของคดีนี้กำลังปรากฏอีกไม่นาน
หลังคดีเข้าสู่การพิจารณาของสารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ซึ่งเราจะทำการเกาะติดต่อไป